คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของแม่ค้าคนนี้หน่อยนะครับ
ชื่อว่าคุณยายใหม่ฮะ
แกนะฮะอาศัยอยู่ตัวคนเดียวหนำซ้ำสุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วย

ทำให้คุณยายต้องออกหาเลี้ยงตัวเอง
ด้วยการมานั่งขายของอยู่บนสะพานลอย
เรื่องราวของคุณยายใหม่จะเป็นอย่างไร

มากมากที่สุดกับการป่วยกับการป่วย
ไปอยู่มาแปดปีแกก็เสียพอมาแม่
ไม่มีเวลามากด้วยตอนนั้นยายทำงาน
เป็นแม่บ้านบริษัทก็มาขายตอนเย็น
ทุ่มสี่ทุ่มบางวันก็เที่ยงคืน
ก็พออยู่ได้อะสองคนไม่ถือว่าลำบากมาก
แต่ก็ชีวิตก็ไม่ได้ดีมากแค่พออยู่พอกิน
ยายเป็นเชื้อราในปอด

เพราะว่าของมันอยู่ในปอดมันเป็นแล้วหายาก
มันเป็นเชื้อราจนกระทั่งป่วยเข้าโรงพยาบาล
ก็มานอนอยู่บ้านเนี่ยปีกว่าเกือบสองปีนะ
ปีแรกๆอะติดไอ้เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปไหนไม่ได้เลยนะ
ความที่ตัวคนเดียวเนี่ยถือว่าการใช้ชีวิตยายก็ลำบากมาก
มากที่สุดกับการป่วย

นั่งขายอากาศมันโป่งอะ มันได้ลม

กลิ่นปลาทอดกลิ่นของย่าง
เราหนักมากคือเราไม่ไหวไงสังขารเราไม่ไหว

เราไม่มีออกซิเจนนี่เราเรา อาการเป็นยังไง อ๋อ
ก็มียาพ่นก็ช่วยไม่ได้หรอก
เดินขึ้นสะพานลอยก็นั่งหอบ
ดมยาทั้งออกแต่ถามว่าสังขารไหวไหม

เดินตัวเปล่ายังหอบเลย

เดินสามก้าวหยุดก็ทนไปค่ะ
ทำไงได้ดีกว่าไปเบียดเบียนเขาเนอะ
กล่องนึงเนี่ยยายได้กำไรไม่กี่บาทนะ
ขายสามกล่องได้กำไรยี่สิบบาท
ขอบคุณจ้า ลาเด้อ
หนูซื้อตัวไหมลูกสามสิบห้าบาทจ้า ตัวไหมลูก ยังไง

บ้านเนี่ยเดือนหนึ่งสามพันตีว่าวันละร้อยยาย

ยายก็ลงโดนัทขายเพราะว่าโดนัท
มันขายดีคนแบบบางคนไม่ต้องกินข้าว

แต่ว่ามันเก็บได้อะสองวันสาม

คิดแล้ว คิดเหมือนกัน คิด คิดไว้เผื่อตัวเองเหมือนกัน
แต่คิดว่าถ้าตาย

เดือดร้อน เมื่อปีหกสามน่ะจะไม่อยู่แล้ว
วไม่มีที่อยู่เจ้าของบ้านเก่า

ก็อยากได้เงินเนอะแล้วเราก็ไม่มีให้เขา
จะเป็นปีเลยอะมันไม่มีให้เขา
ช่วงนั้น ลำบากมากเลยฝนด้วยแล้วก็
มาเจอโควิดอีก อย่าคิดเรื่องตาย

เขาท้าทายทดสอบชีวิตเรา
เขาให้เราเกิดมาเราก็สู้สู้ไปก่อน

เรามีเยอะอย่าคิดเรื่องตา